แต่ว่าข่าวต่อไปนี้ไม่รู้ยังไงคุณผู้ชม
ถ้าเป็นผู้หญิงที่โดนแบบนี้ก็คงจะภาวะเหมือนกันนะ

มีคนเอาปากกาไปเขียนใส่กางเกงชั้นในแบบนี้
ว่าช่วยตัวเองเรียบร้อยแล้วหอมเลยอะ
อยากจุดคนใส่จัง
แล้วมีคราบแบบขาวเปื้อนอยู่อย่างนี้
ใช่คือผู้หญิงเขาเห็นนะเขาก็ตกใจ

ปกติพวกคนที่คิดไม่ดีมันก็จะเอากางเกงในไปเลย
เอาไปเลยเอาไปดมเอามาคืนบ้างไม่คืนบ้าง

แต่เขียนด้วยปากกาหมึกตรงเป้ากางเกงในผู้หญิงอะค่ะ
หอมเลยอะอยากจุดคนใส่จัง
แม่แสดงว่าเขาต้องสำเร็จความไคร้ตรงนั้น
แล้วก็เอาไปไว้ตรงเดิมอย่างนี้นะฮะ
ก็เนี่ยหลักฐานที่คุณบอกว่าเป็นคราบเป็นยังอยู่
ชัดเจนนะครับผู้หญิงที่เป็นเจ้าของก็เลยไปโพสต์เอาไว้ในโซเชียล
พลเมืองในนครหัวหินครับ
ระบุข้อความว่ารบกวนช่วยบอกหนูหน่อยค่ะ
ตากผ้าไว้หน้าบ้านแล้วเจอแบบนี้ต้องทำอย่างไรดี
ผู้หญิงอยู่ยากขึ้นทุกวันเตือนภัยค่ะกับข้อความที่เราเห็น
เนี่ยฮะผู้สื่อข่าวก็ถามไปยังผู้หญิงคนโพสต์ก็บอกว่า
หอพักอยู่ที่ชุมชนตะเกียบ
ก่อนเกิดเหตุก็ตักชุดชั้นในไว้ที่หอพักครับ
ช่วงเช้าก็ไปเก็บจะนำมาใส่ก่อนออกไปทำงานนะครับ
พอหยิบมาตะลึงเลย
ไม่รู้ว่าไปเขียนตอนไหนนะฮะ
ล่าสุดก็เลยให้เจ้าของหอพักตรวจสอบภาพ

แล้วก็นำกางเกงชั้นในไปเก็บไว้เป็นหลักฐาน

เนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายโรคจิต

แต่อนาคตข้างหน้าไม่รู้เขาจะเข้าไปในห้องทำร้าย

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเธอเป็นพนักงานสปา
และที่เธอบอกว่าเธอกังวลเรื่องความปลอดภัย
ด้วยความที่ว่าตอนนี้สามีไม่อยู่
เธอก็เลยกังวลว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วต่อไปความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหนนะคะ